เริ่มดูที่ข่าวแรกเป็นภาพข่าว
ความสะเทือนใจที่เกิดขึ้นที่พัทยาชนบุรีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมา

เขากำลังจะกลับเข้าฝั่งแล้วตาดีค่ะ
เห็นลักษณะเหมือนตุ๊กตาลอยน้ำ
แต่พอเข้าใกล้ไปปรากฏว่าเป็นศพเด็ก
อายุน้องสักประมาณสองขวบ

ล่าสุดตำรวจสามารถรวบตัวได้แล้วนะคะ
คนที่ลงมือก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ

คือคนที่ก่อเหตุพ่อแท้ของน้อง

เพราะเมียปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกคนเดียว
คุณผู้ชมดูสิน้องกำลังหน้าตาน่ารักน่าชังเลย

เขาบอกว่าเขาเครียดที่ต้องเลี้ยงดูลูกคนเดียว

ให้หลับในรถเข็นถูก
แล้วจับน้องมัดขากับรถเข็น
ผลักตกลงไปในทะเลเลยนะคะ

พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการ

ก็มีการแถลงข่าวการจับกลุ่มนะคะ
คนก่อเหตุพ่อแท้ก็คือนายวายเอล
นาบิลซาวมานซูเรแกทอายุ ห้าสิบสอง ปี
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะ
พนักงานขับเรือเร็วเขาให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าขณะที่ตัวเองขับเรือไปส่งลูกค้าที่เกาะล้าน
ระหว่างทางที่จะกลับที่บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบารีไฮ
สังเกตเห็นว่ามีร่างลักษณะร่างคนนะคะตัวเล็ก
เล็กลอยอยู่เหนือผิวน้ำ หัวทิ่ม หัวทิ่มเท้าชี้ฟ้า
มีรถเข็นติดอยู่ด้วยเห็นจากไกลคิดว่าเป็นตุ๊กตา
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะจนเมื่อขับเรือเข้าไปใกล้ใกล้
ก็พบว่าเป็นศพเด็กหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจ
ประสานเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบหลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่
ก็ไปจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุได้ก็คือนายวาเอล นาบิลซามานซูเรกัส
เป็นชาวจอแดนแล้วก็เป็นพ่อของน้องหลังได้รับการประสานงาน
จากตำรวจตมสนามบินสุวรรณภูมิบอกว่าพบผู้ชายชาวต่างชาติ
ลักษณะอาการคือผิดปกติน่าสงสัยแล้วค่ะก็เลย ไปตรวจสอบ
ซึ่งผู้ชายคนนี้กำลังจะเดินทางออกนอกประเทศนะตำรวจเขาก็เลยตัดสินใจ
ควบคุมตัวไปสอบสวนเบื้องต้นเจ้าตัวเนี่ยยอมรับสารภาพบอกว่า
เป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่าลูกน้อยของตัวเองจริงโดยเอาใส่ในรถเข็น
แล้วก็เข็นไปเข็นมาจนลูกชายเนี่ยเผลอหลับหลังจากนั้นก็จับน้อง
เข้ากับรถเข็นที่ตัวเองเข็นนั่นแหละแล้วก็ผลักตกลงไปในทะเล
สาเหตุเนี่ยคนก่อเหตุบอกว่าเกิดจากอาการเครียด
เครียดด้วยแค้นด้วยแค้นภรรยาวัยยี่สิบสี่ปีเป็นชาวจอแดนเหมือนกัน
ไม่สนใจเลี้ยงลูกทิ้งให้ตัวเองต้องเผชิญชะตากรรม
กับลูกชายเพียงลำพังคุณผู้ชมฟังเสียงพลตำรวจโท

เป็นเหตุผลของ ผู้ต้องหานะครับนะแต่ว่าความผิดอาญาได้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วนะครับ
เนี่ยได้เอาลูกออกไปตั้งแต่วันที่แปดนะครับ แล้วก็กลับมาบอกภรรยาซึ่งเป็นชาวจอร์แดน
ด้วยกันว่าได้เอาลูกเนี่ยไปฝากไว้กับคนที่ไว้วางใจได้ แต่เรา

พบนะครับศพลอยน้ำมาแล้วนะครับนะเมื่อวานช่วงบ่ายเนี่ยพ่อก็ยังไม่ยอมรับสารภาพนะครับนะ เราจึงรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบจนกระทั่งรับสารภาพในตอนช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับนะว่าเป็นคนที่ฆ่าลูกตัวเอง
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ท่านบอกว่าเมื่อวาน

คนก่อเหตุได้ตอนแรกก็ปฏิเสธนะ
ก็เลยไปรวบรวมพยานหลักฐานมัดตัวจนแน่น
ที่สุดแล้วก็ยอมเปิดปาก
รับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนฆ่าลูกแท้
ด้วยวิธีการที่เราเล่าไปนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์บอกว่า
หลังจากที่ผู้ต้องหารับกรรม
รับโทษตามกฎหมายไทย

แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากนี้พ้นโทษแล้ว
ก็จะต้องผลักดันกลับประเทศต่อไป